ต่อไปจะพาคุณผู้ชมนั้นไปท่องเที่ยว
ไปกินใครที่เป็นสายกินสายเที่ยวน่าจะถูกอกถูกใจ

บางคนบอกดิฉันว่าอยากจะให้พาไปที่ที่มันใกล้หน่อย
ใกล้กรุงเทพหรือว่าอยู่ในกรุงเทพหน่อย
วันนี้จัดให้เลยพาคุณผู้ชมไปบุกย่านกรุงเก่า
อย่างย่านตลาดพลู
ตลาดพลู โอ้โหที่นี่เขาขึ้นชื่อมาก
เรื่องของของกินเด็ดสถานที่ถ่ายรูปเก๋
อยากรู้ใช่ไหมว่ากรุงเก่าอย่างตลาดพลูนั้น

รู้แล้วก็เลยมาบอกต่อ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อวันนี้เราพามาสถานที่ที่เรารู้จักกันดีว่า
อาหารอร้อยกันที่ตลาดพลูครับ
ชื่อเสียงทางด้านอาหารของที่นี่มีมาอย่างยาวนาน
ว่าถ้าใครอยากทั้งอิ่มทั้งอร่อยแถมประหยัดเงินมาที่นี่เลย
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
เรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่ชาวตลาดภูจริงคงเดินไม่ถูก
และคนที่จะพาเราเยี่ยมชมที่นี่คนแรกก็คือ
อาจารย์พีรวัตรบูรณพงศ์
สถาปนิกหนุ่มใหญ่ใจดีคนตลาดพูด

อาจารย์สนใจศิลปะทางด้านสถาปัตยกรรม
สิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนตึกเก่า
จะพาเราไปดูเรื่องดีในตลาดภูกันครับ
สถานที่นัดพบของเราคือหน้าวัดอินทารามวรวิหาร
ของดีแห่งหนึ่งของตลาดภูยังไม่ทันเดินไปไหน
ก็เจอลุงตุ้ยนายทหารเกษียณราชการ
ที่ใช้เวลาว่างมาทำยานพาหนะจำลอง

คุณลุงทำทั้งเรือเมหัวจากรถไฟสมัยเก่า
เท่าที่ตัวเองเคยเห็น
เช่นเรือลำนี้แค่สี่ร้อยบาท
รถเมคันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเอง
หัวรถรางทำยากหน่อยห้าร้อยบาทครับ
เห็นสิ่งที่พวกนี้ เลยไม่อยากให้ปล่อยผ่านไป

แล้วก็มาทำเป็นโมเดลเก็บเอาไว้
ให้ชมลูกลูกรุ่นลูกรุ่นหลานได้ได้ดูฮะ

อย่าลืมมาอุดหนุนผมด้วยครับ
เป็นเพจที่เราได้สาระน่ารู้ทุกอย่างในตลาดภู

เราก็รู้ว่าตลาดพลูมันไม่ได้มีแค่อาหารเจ็ดอันดับ

การอยู่รวมกันของคนสี่
ศาสนาพุทธคริสต์อิสลามแล้วก็ไทย
ที่แรกที่เธอแนะนำให้ลองทาน
เป็นข้าวขาหมูที่สืบทอดกันมาถึงรุ่นที่สามแล้ว
นั่นก็คือข้าวขาหมูสไตล์จีนโบราณ
ที่สืบทอดสูตรมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังไทยจง
วิธีการปรุงรสรุ่นพ่อทำอย่างไร
รุ่นลูกก็ยังทำเหมือนเดิมเป๊ะ
สหายโภชนานะครับขาหมูฮ่องเต้ตลาดภูเจ้าเก่าดั้งเดิมนะครับ

ลาดภูเองก็มีสตรีทอาร์ตแนว
ใครชอบถ่ายรูปมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
และด้วยความที่ตลาดภูโด่งดังเรื่องอาหารการกินมาก
ฝากบ่นกับเราว่าบางครั้งก็เบื่อที่ใคร
ก็รู้ว่าที่นี่มีของอร่อย
เพราะอยากกินอะไรก็ต้องไปต่อคิวซื้อกิน
ทั้งที่ตั้งแต่ไหนแต่ไร
อาหารพวกนี้ก็เป็นแค่ร้านใกล้บ้าน
ตลาดภูเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการคมนาคมเป็นหลักสำคัญ

เพราะฉะนั้นผมก็อยากที่จะอนุรักษ์ชุมชนตรงนี้เอาไว้
เพื่อที่ว่าจะได้มีวิถีชีวิตเหมือนกับที่เราเคยเป็นมาในอดีต
เพราะฉะนั้นถือได้ว่าในตลาดพลูเนี่ยเป็นไชน่าทาวน์ของฝั่งธนได้
เพราะว่าเป็นแหล่งรวมของสินค้าทางการเกษตร
ของในฝั่งธนบุรีเลยครับ
เรื่องดีดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอก
รู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อบอกเลยว่าที่นี่ของกินเขาเด็ดจริง
ดิฉันไปพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้ว โอ้โหอร่อยมากคือของขึ้นชื่อของเขาก็คือกล้วยช่าย เป็นไง
ช่ายก็คือจะมีหลายร้านแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลือกทานกันดูได้อร่อยแล้วที่สำคัญคือ
ขนมเบื้อง ขนมเบื้องก็อร่อยเด็ดมากแล้วก็ข้าวขาหมู
ที่คุณผู้ชมเห็นข่าวหมูแดงไอติมร้านขนมหวาน
มีอะไรอีกนะน้ำน้ำเก๊กหวยมี
พอแล้วมั้ง เยอะขนาดนี้แต่จริงมันเยอะอย่างที่น้องใบตองบอกนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นผมว่านะวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์คุณดูตลอดข่าวจบแล้ว
ไม่รู้จะไปไหนใช่ไปที่นี่ดูนะไปตลาดพลูกันได้นะคะ
ของกินอร่อยเด็ดแล้วก็มีสถานที่ชิคเก๋ด้วย
ท่องเที่ยวไปกินไปชิมไปชมไปช็อปกันได้เลยนะจ๊ะ